เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูลีลาเอวหวาน
ช่วยเพื่อนโปรโมทเพลงของปิงปองกันหน่อยดีกว่า
งานนี้บอกเลยว่าพลิ้วจนเพื่อนหัวสั่นเลย

จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง

นี่มันงานขายขำรายวันหรือเปล่าคะซีส
กับการช่วยหนุ่มคริสก็โปรโมทเพลงเจ็บเมื่อไหร่
อ้าวดูนั่นเหลือยเอวหวานทั้งแผงหน้าแผงหลัง
แต่เออมันจะมีอยู่คนนึงที่เต้นกินที่เพื่อนไหม
พออักษรย่อปิงปอง
ขอเอาพุงฟาดหัวเพื่อนแบบตุ๊บตับ
งานนี้ตำยังอยู่ดีไหมอะ
โทรหาใครได้หรือเปล่า
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมาโทรมานะ
โทรมาโทรมานะโทรมา
ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา รับบทเป็นที่ปรึกษา
ตอบได้ทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมานะโทรมา
เต้นซะหัวสั่นขนาดนี้
ก็ที่มันแคบละเนาะปิงปอง
เออเรามันก็ตาเล็กตาน้อยซะด้วย
เป็นเอ็นดูเขานะคะ